ประชุมคอรมอนัดแรกอย่างเป็นทางการวันนี้หน่อยก็แล้วกัน
มันมีผลประชุมคอลโลมอที่เป็นการแจ้งกันเนี่ย
หนึ่งเรื่องที่ก็มีเสียงแสดงความคิดเห็นกันอยู่พอสมควรนะฮะ
เพราะมันถือว่าเป็นเรื่องใหม่แล้วก็เกิดประเด็นถกเถียงกันเยอะค่ะ
ท่านที่เป็นข้าราชการลองส่งข้อความมาคุยกันหน่อยค่ะ
ไลน์ที่หน้าจอเพจ เฟซบุ๊ก ไทยรัฐทีวีไทยรัฐออนไลน์ทาง YouTube ด้วยนะครับ
เดี๋ยวเขาจะจ่ายเงินเดือนให้ราชการเนี่ยเป็นสองรอบต่อเดือนด้วยกัน
บอกว่าอยากจะให้เงินสดมันสะพัดในสังคม
แต่บางคนก็บอกแหมมันจะไม่พอตอนต้นเดือนหรือเปล่า

ต้นเดือนออกมาก็แทบไม่พออยู่แล้ว
เดี๋ยวท่านลองแสดงความเห็นกันเข้ามานะครับ
เทรนด์ทวิตเตอร์ตอนนี้ติดอันดับหนึ่งอยู่ด้วยนะฮะ
คุณผู้ชมครับวันนี้ประชุมคอรมอนัดแรกอย่างเป็นทางการนะครับ
ปกติประชุมวันอังคารนะฮะวันนี้ประชุมวันพุธ
เนื่องจากสองวันที่ผ่านมาจันทร์อังคาร

รัฐบาลต่อรัฐสภาเรียบร้อยแล้ว
เข้าทำงานอย่างเป็นทางการได้แล้วนะครับ

และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง

ที่ประชุมคอรมอนายกรัฐมนตรี
แถลงบอกว่าได้ข้อยุติหลายเรื่องนะครับ

จะลดราคาน้ำมันดีเซล
ให้ต่ำกว่า

เดี๋ยวจะเริ่มเลยนะฮะ
กันยายนที่จะถึงนี้

อยู่ที่ ยี่สิบเก้าบาทสี่สิบสี่สตางค์นะครับ

กันยายนถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมนี้นะฮะ

ค่าไฟฟ้านะครับจะลดค่าไฟฟ้า
จาก สี่จุดสี่ห้า บาท

เริ่มรอบบินเดือนกันยายนนี้

วีซ่าของชาวจีน

ตั้งแต่๒๕กันยายนหกหก
ถึงยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์หกเจ็ด

ค่ะ อ่ามันจะคาบเกี่ยวกับเรื่องของปีใหม่
ตรุษจีนในช่วงเวลาต้นปีหน้าด้วยนะครับ

แล้วก็ธุรกิจขนาดเล็กนะครับจะพักหนี้ให้เป็นเวลาสามปี
และจะเปลี่ยนการใช้จ่ายเงินเดือนการจ่ายเงินเดือนข้าราชการนะครับ
จะเปลี่ยนการจ่ายเงินเดือนข้าราชการเป็นเดือนละสองรอบนะฮะ
คาดว่าจะเริ่มตั้งแต่ต้นปีหน้านะฮะหนึ่งมกราคม
การจ่ายเงินข้าราชการ จากเดือนละหนึ่งรอบ เป็นเดือนละสองรอบ
นะครับโดยรายละเอียดก็จะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่ง
โดยคาดว่าจะมีผลบังคับใช้วันที่ หนึ่ง มกราคม
ปีหน้าเป็นต้นไป ลดค่าไฟฟ้าเป็น สี่จุดหนึ่งศูนย์
สี่บาทสิบสตางค์ต่อกิโลวัตต์ต่อชั่วโมงนะครับ
ซึ่งจาก สี่บาทสี่สิบห้า นะครับ ซึ่งอันนี้ก็ผมเชื่อว่า
เยอะกว่าที่พี่น้องคาดไว้นะครับ เริ่มในรอบบิน
เดือนกันยายนนี้เป็นต้นไป มิวนั่งอ่านคอมเมนต์ของคุณผู้ชมนะคะ
ในเพจเฟซบุ๊คไทยรัฐนิวโชว์แสดงความคิดเห็นกันมาเยอะเลยนะคะ
บางคนก็บอกก็ดีก็กระแสเงินสดก็จะสะพัดมากขึ้นแต่หลายท่านก็บอกว่า
แล้วจริงปัญหามันไม่ใช่ว่าจ่ายเงินเดือนหนึ่งครั้งหรือสองครั้ง
มันมันยังไงมันก็ไม่พออย่างเงี้เหรอ ใช่จะจ่ายกี่ครั้งมันก็น้อยอยู่ดี

เพราะว่าเราก็ไปถามความคิดเห็นของข้าราชการมาด้วยนะคะ

ส่วนใหญ่ก็ใส่ผ้าไทยเข้าประชุม
นายกรัฐมนตรีใส่ชุดผ้าไหมสีน้ำเงิน
ทอจากเปลือกไหมจากศูนย์ศิลปาชีพบางไทรนักข่าวก็ชมว่าเสื้อสวยค่ะ
นายกขอบคุณแล้วก็บอกว่าเช้านี้ง่วงหน่อยนอนไปแค่สี่ชั่วโมงเอง
หลังการประชุมนะคะนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าครม.นัดแรกได้เห็นชอบเรื่องดีๆหลายอย่าง
เช่นการตั้งคณะกรรมการจัดงานพระราชพิธีเฉลิมพระเกียรติครบรอบหกรอบ

พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อให้สมพระเกียรติและให้ประชาชนได้มีส่วนร่วม
รวมถึงเรื่องดีๆที่ท่านนายกบอกนะคะ หมายความรวมถึงการเปลี่ยนระบบจ่ายเงินเดือนข้าราชการด้วยอะค่ะ
ที่จะจ่ายเดือนละสองรอบเพื่อช่วยให้ข้าราชการชั้นผู้น้อยไม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสิน
ไม่ต้องคอยถึงสิ้นเดือนก็จะมีเงินแบ่งจ่ายออกมาก่อน
ผมตระหนักดีครับว่าเรื่องของกระแสเงินสดของทุกๆคนในกระเป๋าเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับ
เราถึงมีการดำริให้การให้เปลี่ยนการจ่ายเงินข้าราชการ จากเดือนละหนึ่งรอบ เป็นเดือนละสองรอบ นะครับ
โดยรายละเอียดก็จะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่ง โดยคาดว่าจะมีผลบังคับใช้วันที่หนึ่งมกราคมปีหน้าเป็นต้นไป
ต้องมีการแก้ไขระบบอะไรหลายๆอย่างถึงทำเลยไม่ได้
จากนโยบายที่ออกมาก็ต้องไปถามอธิบดีกรมบัญชีกลางนะคะว่าสามารถดำเนินการได้หรือไม่อย่างไร

คุณกุลยาตันติเตมิตรนะคะอธิบดีกรมบัญชีกลาง
ก็บอกว่าเดี๋ยวขอเวลาไปดูระบบดำเนินการภายในของกรมก่อน
แต่ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรค่ะ
สามารถทำได้ตามกรอบเวลาที่รัฐบาลกำหนด
ก็จะส่งผลให้ข้าราชการในระบบ
ลูกจ้างทหารตำรวจครูกว่า สอง ล้านราย
ก็จะได้เงินเดือนแบ่งจ่ายไปสองรอบ
อาจจะช่วยเพิ่มกระแสเงินสดได้

ข้าราชการเลือกดีไหม
ว่าจะรับเงินเดือนเพียงครั้งเดียวหรือสองครั้ง
ถ้าเป็นความสมัครใจล่ะ จะดีกว่าไหม

อันนี้ทางกรมบัญชีกลางจะลองไปคุยกับรัฐบาลดู
ลองไปหารือแล้วก็ไปดูรายละเอียดในส่วนของระบบดูค่ะ
แต่ว่าระบบการจ่ายมันจะเลือกได้ไหม
เกิดเลือกแบบนี้ล้านคนอีกล้านคนไม่เลือก
มันง่ายหรือมันยากกว่ากันอย่างไรนะฮะ
คือบางท่านก็บอกว่าก็ดีนะ

แต่บางคนก็บอกแหมมันก็บริหารจัดการเงินตัวเองยากอยู่เหมือนกัน
แล้วเวลาผ่อนอะไรเนี่ยบางทีเรากำหนดวันไว้แล้วเนอะ

ถ้าเขายอมให้เปลี่ยนวันผ่อนใช่ไหม

ทุกผู้ชมครับดูฝั่งของราชการหน่อยกันแล้วกัน
เราไปสอบถามมานะฮะบางท่านนะครับ
ท่านคิดเห็นอย่างไรตอนนี้ส่งข้อความกันมาเยอะมาก
คุณพี่ท่านนี้นะฮะเป็นข้าราชการอายุสี่สิบเก้าปีนะครับ
อีกท่านหนึ่งก็อายุสามสิบสี่ปีอยู่ต่างจังหวัดนะครับ
คนหนึ่งบอกว่ามันก็คงต้องมาบริหารจัดการเงิน
โดยเฉพาะในงวดที่หนึ่งให้พอกับรายจ่ายที่ตั้งเอาไว้อยู่แล้วนะครับ
แล้วก็งวดที่สองที่จะออกมากลางเดือน
แต่ละเดือนเนี่ยว่าจะต้องใช้ช่วงไหนเท่าไหร่อย่างไร
เป็นจำนวนเงินเท่าไหร่เพราะมีทั้งค่าบ้านค่ารถค่าใช้จ่ายค่ากินอยู่
ช่วงแรกมันก็คงจะยุ่งยากอยู่พอสมควร
อีกคนนึงบอกว่าตอนนี้ก็ใช้จ่ายแบบเดินชนเดือนอยู่แล้วนะครับ
หากมีการแบ่งจ่ายเป็นสองรอบในแต่ละเดือน
น่าจะเกิดผลกระทบแน่ในเรื่องของเงินที่ได้รับไม่พอกับการจ่ายหนี้
โดยเฉพาะค่างวดรถกับค่าเช่าห้อง
ซึ่งบางคนถ้าไม่พอเนี่ย
อาจจะต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาโปะหนี้
ในแต่ละรอบก่อนที่เงินเดือนจะออกหรือเปล่า
คือถ้าบริหารไม่ได้อันนี้มันอาจจะยุ่งก็ได้
ไม่ได้มีกระแสเงินสดหมุนเวียนประจำเดือน
แต่มันจะกลายเป็นว่าชักหน้าไม่ถึงหลังมากขึ้นกว่าเดิม
เพราะเดิมก็ไม่พออยู่แล้ว

ก็อยากให้เป็นงวดเดียวเหมือนเดิมค่ะ
เพราะว่าทุกวันนี้ก็ใช้จ่ายแบบเดือนชนเดือนกันอยู่แล้ว
หนี้เราเท่าเดิม เงินเดือนเราเท่าเดิม

คือกำหนดเวลาที่จะจ่ายมันเหมือนเดิมเท่าเดิม
นโยบายเนี้ยเห็นว่าทางรัฐบาลเนี่ยออกมาเพื่อแบบว่าให้
ให้ข้าราชการเนี่ยได้หมุนเงินทันอะไรอย่างนี้
คิดว่าคิดว่าจะจะช่วยได้ไหมครับ
มันหมุนเงินทันไหมมันไม่น่าจะเกี่ยว
เพราะว่าวงเงินมันก็ยังเหมือนเดิมอะค่ะ
การการหมุนเงินนะคะมันเปลี่ยนแค่ออกก่อนครึ่งหนึ่ง

กับจำนวนเงินมันเท่าเดิมอะค่ะ
แต่ว่าเหมือนว่าออกก่อนครึ่งนึงอันนี้ครึ่งนึง
มันก็น่าจะ
มันก็เหมือนเดิมอะค่ะมันไม่น่าจะแบบเปลี่ยนอะไรไปมากกว่านั้น
แต่มิ้วเชื่อว่ารัฐบาลน่าจะฟังเสียงสะท้อน
จากพี่น้องประชาชนพอสมควรเลยนะคะ